ท่านผู้ชมครับวันนี้มีข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทย
เสียชีวิตอย่างสงบด้วยวัยแปดสิบปีนะฮะ ค่ะ
ทุกท่านรู้จักอเด่นดอกประดูแน่นอนอยู่ในวงการมายาวนานนะครับ
โดยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ สิบหกนาฬิกาวันนี้
ทางครอบครัว ได้รับร่างของอเด่นดอกประดูนะฮะชื่อจริงคือนายบรรพฤษวีรรัตน์
มาทำพิธีรดน้ำศพที่วัดสุริพงศ์ธรรมนิมิตร
มีครอบครัว ญาติ พี่ น้อง แล้วก็ ศิลปิน ตลกนะครับ รัก ผูกพัน กับพ่อเด่น แม่เจิมมากนะครับ
มาร่วมแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมาก
ทั้งอาเป็ดเชิญยิ้มอาเดอดอกสะเดาอาถั่วแระเชิญยิ้ม
นาย่งเชิญยิ้ม พี่นุ้ยเชิญยิ้มหรือว่าอาดูดอกกระโทนนะครับ
แม่ตือนะครับภรรยาของอเด่นบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการเสียชีวิตของอเด่นเนี่ย
เด่นหลับไปในช่วงตีหนึ่งครึ่งคืนที่ผ่านมานะฮะ
นอนหลับไปเฉยเลย แล้วก็เสียชีวิตไปเลย
ไม่ได้สั่งลาอะไรไว้เลย แต่สิ่งหนึ่งที่อเด่นเป็นห่วงอยู่ตลอด
ตือบอกว่าอเด่นจะห่วงเรื่องโรงงาน
แต่หลังจากนี้ ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้น ไม่มีอะไรติดค้างแล้ว
แม่ตือบอกเดี๋ยวแม่ตือจะดูแลให้เอง
ตลอดเวลาที่ดูแลกันมาเกือบห้าสิบปีเนี่ย
เด่นเป็นคนที่รักครอบครัวดูแลครอบครัวมาอย่างดีตลอด
ยังคิดว่าอยู่สักปีนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้สั่งอะไรเลยแต่เขาไปเป็น ให้ดูแลโรงงานเท่านั้นแหละ เขาจะห่วงโรงงาน

ผลงานมากมายเยอะแยะ
เล่นตลกเล่นหนังเล่นละคร
คือตอนหลังอเด่นก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ

จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพอเด่น
ตั้งแต่คืนนี้ไปถึงเสาร์ที่สิบห้าตุลาคมนะครับ
จะมีพิธีประชุมเพลิง
ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้นะฮะ